อันนี้คือม่านบังแดดสองสี
มีสีบอลกับสีดำ อันนี้พูดแบบนี่ปาเกียว
บางเกียว ไอ้ไอ้เกียวเกียวชื่ออะไรเกียว ใครฮะ

ผมอยู่ในรายการแก๊งป่วนด้วนราคา
ขณะนี้ที่ผมมองอยู่อะมันคือจุ๊บติดลมยางอะ

เฮ้ย Thank you.

พ่นยางใส่เขาอีก น้ำขิงสักถ้วยไหมคะพี่ นี่วอนร้องขอชีวิตเลยแล้ว ผมไปก่อนนะเจ๊ โอ๊ย เข้าไปข้างในเลยค่ะ
บอกเลยว่าสามคนนี้ไม่ใช่อ้อมธรรมดา

นี่คือคำถามข้อที่สี่ของคุณค่ะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับรถทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ
ที่ถูกที่สุด น่าจะเป็น

อะโอเคคุณอ้อมคุณต้องตอบแล้วค่ะ
ค่ะ ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ กรวยค่ะ
โอเคงั้นเป๊กจะเฉลยที่อันที่คุณเลือกเลยค่ะกรวยเติมน้ำกัน
ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาท ต่อไปทุกอย่างต้องแพงหมด อะงั้นไปเฉลยที่ม่านบัง เท่าไหร่ ต้องแพง

แพงกว่า แปดสิบบาทแพงกว่าเยอะ แพงกว่าเยอะ
ส่วนอันสุดท้ายจุ๊บติดลมยาง
ต้องแพงกว่า สามสิบเก้า บาท เพราะนี่คือสินค้าที่คุณอ้อมไม่ได้เลือก

ต้องแพงกว่า แพงกว่า หวาดเสียว

คุณตอบถูกค่ะกรวยเติมน้ำมันเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด สะสมไปแล้วค่ะ
หมื่นห้าพัน บาท ข้อต่อ
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะคุณอ้อมที่รัก ค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

กับขนมที่แสนอร่อย บอกเลยค่ะว่าน้าค่อม น้าเบิร์ดพี่บอล ครับ
นะคะจะต้องมีขนมมาให้เรากินกรุบกริบกันแน่ๆนะคะ ครับผม ปลาไหน ไปไหนมา
ทำกลับได้ป่ะ หนูจะ
ครับผมปลาไหนมาปลาไหนใหม่ครับผม

บ้าปะเนี่ย เออ ได้ปะเนี่ย สุขไหโทอัน นี้เจ๊ปูให้ผม เล่นด้วยสิทำกลับอะ สุโขทัย เอ้ ยใช่
จัดมาเชฟปูมาผมนี่เดี๋ยว นครศรีธรรม
ราช ตาก นครศรีธรรมราช ไม่แห้ง
แดดไม่แรงอะเนาะวันนั้นอะ กึ่งเนี่ย เกียร์หนึ่ง
เกียร์สอง เกียร์เป็นหู้ กองเสีย
ไม่นะ บ้าจริง บ้า กากัดกับหมู

เอ๋ กาเรียของหมู ฮะ

อะก่อนที่จะเลียกันอีสเปะสปะมาถามถึงขนมที่เอามาดีกว่า
และนี่คือเวเฟอร์ไส้ครีมฮะ

ว่าบอกได้เลยว่าราคาถูกมาก

มา ของน้า ผมว่าของน้ายี่ห้อเดียวกัน โอ้ยโอบะ ให้ตายเถอะนี่อะไรกันเนี่ยมันอร่อยขนาดนี้เชียววะ ให้ตายถึงว่า ยี่ห้อเดียวกันแต่ของน้าเป็นรสมะพร้าว ชอบค่ะ น่าเป็นไง ราคาราคาเป็นยังไง

ไส้ครีมนะฮะรสส้มแมนดาริน

ตู้ดิเรก ครับผม โอ้สุดยอดจริงเลย
ไม่น่าเชื่อครับผมอันนี้เป็นเวเฟอร์ครับพี่น้อง ครับ ไม่ไม่ อ่าง เถิดเทิง
ตายเลยทีนี้ไม่กลับ แล้ว นี่ เป็นเป็นแบบรถ อีเจ๊ตายอีเจ๊ ตาย เป็น

รถจมมาลาลิง
นี่คือคำถามข้อที่ห้าของคุณอ้อมค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ผลิตภัณฑ์ขนมแสนอร่อยจากอิมพิเลียนทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
เอาละค่ะเชิญข้างในค่ะ
มาค่ะคุณอ้อม แกะทานได้นะจ๊ะที่รัก ค่ะ
นี่มะพร้าวอย่างเดียวนู่นสตรอเบอรี่นี่ไส้ครีมส้มแมนดาริน

ถ้าเป็นผลไม้ที่ค่อนข้างมีราคาอย่างสตรอเบอรี่
หรือว่าส้มแมนดารินอะต้นทุนค่อนข้างจะสูง
แต่ถ้าเป็นอย่างมาเป็นถ้าเป็นมะพร้าวเนี่ย

มะพร้าวกะทิแพง นะครับ มะพร้าวกะทิแพงนะครับหา ยากนะครับ มะพร้าว กะทิ แพง

ที่ราคาถูกที่สุดน่าจะเป็นรสนี้ค่ะรสมะพร้าวค่ะ

รสสตรอเบอรี่ที่คุณอ้อมไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณอ้อมเลือกเวเฟอร์ไส้ครีม
มะพร้าวตายด้วยเลยด้วยแพง ครับ พี่คะพี่ตี เราเป็นผู้ช่วยที่มัวแต่รับประทานอาหารกันเพลินเลยอะขนมมันหลอกล่อตาล่อใจเราอะพี่ ผมก็
รู้สึกยังไงมั่ง คุณรู้สึกยังไงกับพี่ตีอย่างนี้ดีกว่าณตอนเนี้ย อืมก็
พี่ตีก็เป็นคนน่ารักดีอะค่ะ เป็นคนที่ friendly ขอบคุณครับ

อยากไปเล่นลิเกหรือไปให้ลิเกเล่น เล่นลิเก

อ๋อเหรอ เป็นไงคะดีไหม เออ ยก

นะคะว่าตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไง

นอกจากส่งคุณอ้อมแล้วต้องขอบคุณผู้ช่วยที่ชาญฉลาดของเป๊กด้วยค่ะ

น่าเสียดายแทนคุณอ้อมจริงครับ
ที่ตอบผิดชวดเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่สะสมมา

แต่ช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งสาวรออยู่